ทีนี้มาดูตัวเลขค่ะสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะคะ
ห่วงเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนเนี่ยค่ะเราเห็นตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้น

วันนี้เป็นวันแรกที่ตัวเลขหลักเดียวก็คือมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น เก้า รายนะคะ
รายเท่านั้นแล้วรักษาหายเพิ่มขึ้นอีกตั้งสิบห้ารายมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพนะคะ
ค่อยไล่เรียงค่ะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเป็นผู้แถลงนะคะ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่ล่าสุดก็คือเพิ่มมาเก้าราย
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสามราย
เป็นกลุ่มที่พบจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนในจังหวัดยะลา สี่ ราย
กลุ่มที่กลับจากต่างประเทศและอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐในกรุงเทพสองราย
อย่างไรก็ตามนะคะถ้าไม่นับรวมจำนวนผู้ป่วยในสถานที่กักตัวของรัฐ
จะถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่กรุงเทพไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่นะคะ นี่นะคะ
เพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพที่พบเพิ่มสองรายคือเป็นการกักตัว
มีคนที่รักษาหายเพิ่มอีกสิบห้าราย แต่วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพนะคะ ครับ
เป็นผู้หญิงไทยอายุหกสิบสี่ปีมีอาชีพเป็นแม่บ้านค่ะ
มีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคโลหิตจางมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
ซึ่งเป็นคนในครอบครัวห้าราย
เริ่มป่วยวันที่สองเมษายนค่ะเป็นไข้ไอหอบเหนื่อย
รักษาในโรงพยาบาลชุมชนจังหวัดภูเก็ต แปด เมษายนส่งตรวจหาเชื้อยืนยันว่าป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
เมษายนอาการแย่ลงถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
แล้วก็มีอาการปอดอักเสบรุนแรงการทำงานของไตลดลง
เมษายนเสียชีวิตด้วยระบบทางเดินหายใจล้มเหลวและไตวายเฉียบพลันนะคะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดค่ะ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย กลับบ้านได้แล้ว สองพันหกร้อยเก้า ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงสองร้อยเจ็ดสิบรายเท่านั้นนะคะ
ผู้เสียชีวิตสะสมภาพรวมทั้งหมดคือห้าสิบสองศพค่ะ
นี่คือตัวเลขที่เราต้องบอกเลยว่าตัวเลขที่ค่อนข้างน่าพอใจ
เป็นผลจากการที่คนไทยทุกคนร่วมมือกันแล้วก็หน่วยงานต่าง
บุคลากรทางการแพทย์ทำงานกันอย่างเต็มที่จริงนะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องคาดการณ์มองไปข้างหน้า
คุณหมอทวีสินบอกว่าประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
รายงานการคาดการณ์แนวโน้มการแพร่ระบาดสามลักษณะ

พฤษภาคมไปจนถึงกรกฎาคม
เป็นการรายงานต่อที่ประชุมสบคมีการคาดการณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
ลักษณะที่หนึ่งถ้าสถานการณ์สามารถคุมได้แบบเต็มที่เลยนะคะ
จะพบผู้ป่วยประมาณ สิบถึงสิบห้า รายต่อวัน
จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจนถึงเดือนกรกฎาคมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ราย
อันนี้ลักษณะที่หนึ่งนะคะถ้าหากว่าควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่
ลักษณะที่สองค่ะ ถ้าสถานการณ์ควบคุมได้มีความเสี่ยงต่ำ
การระบาดอยู่ในวงจำกัด
ระบบสาธารณสุขรองรับได้จะมีผู้ป่วย สี่สิบถึงเจ็ดสิบ รายต่อวัน
หมายความว่าในเดือนกรกฎาคมจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่า สี่พันสี่ร้อย ราย
ลักษณะที่สามนะคะสถานการณ์ควบคุมได้ยากหรือมีการระบาดซ้ำ
ซึ่งเราไม่อยากเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ถ้าควบคุมได้ยากหรือระบาดซ้ำเนี่ยนะผู้ป่วยจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงสองพันรายต่อวันเลยนะคะ
เดือนกรกฎาคมจะมีผู้ป่วยสะสมรวมมากกว่า สี่หมื่นหกพัน ราย
อันนี้เป็นการคาดการณ์ในลักษณะที่ว่าถ้าแย่ที่สุดถ้าระบาดซ้ำมันจะเป็นแบบนี้
ก็ประเมินว่าถ้ามีการเปิดให้ทำกิจกรรมทุกอย่างตามปกติมันอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ

คือถ้าดูจาก กราฟเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน
ก็จะยังคงมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า จะมากหรือว่าน้อยก็แล้วแต่นะฮะ ใช่ค่ะเพิ่มขึ้นค่ะ
แต่ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยจะยังคงมีคนติดเชื้อตราบใดที่เรายังไม่มีวัคซีนหรือว่ายาในการรักษาและป้องกัน
ถูกต้องแต่ผู้ติดเชื้อรายใหม่จะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับมาตรการต่างและพวกเราทุกคนนี่แหละ
เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่ามาตรการต่างจะผ่อนปลนไม่ผ่อนปลนนะ
เพื่อทางเศรษฐกิจธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แต่ตัวเราเนี่ยเราต้องอย่าไปผ่อนปลน
เราก็ต้องคงเข้มเหมือนเดิมต่อไปเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปแล้ว
รูปแบบใหม่แล้วไปไหนต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
อย่าไปกิจกรรมที่แออัดหรือว่าอาจจะเสี่ยงต่อการติดต่อของเชื้อโรคต่าง
จนกว่าจะมีวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
และอาจต้องทำตลอดไปด้วยก็ได้ให้เคยชินไปเลย